ดูความคืบหน้ากันหน่อยหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
กรณีวัดไซพระรามสามนะครับ
ที่ถูกหนึ่งในผู้ที่พักอยู่ที่คอนโดมิเนียมหรู

เสียงระคังของวัดเนี่ยดังรบกวนนะครับ
เมื่อวานนี้ทั้งพอเขตแล้วก็ผู้ว่ากอทม.
ก็เดินทางไปพบท่านเจ้าวาดเรียบร้อยแล้ว

ชี้แจงนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง
ให้ทางวัดสามารถปฏิบัติ
ภารกิจของสงฆ์ได้ตามปกติทุกอย่าง

ใช่หนังส่งหนังสือที่ทำมาเนี่ยยอมรับว่า
เกิดความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่ส่งหนังสือมา

ท่านเจ้าอาวาสวัดไซนะครับ
พระอธิการปรีชาปุณศรีโลนะครับ
ท่านก็ได้บอกกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ

หลังจากที่ทางผู้ว่ากอทมกับ

ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเนี่ย

จะไปทำความเข้าใจกับคนร้องเรียนเอง

แต่ก็จะแก้ปัญหาให้ชาวบ้านที่ร้องเรียน
ด้วยการตีระคังให้เบาลง

ยังตีอยู่เหมือนเดิม

จะเบาเบาเบาเบาหน่อย
ก็รู้สึกจะประมาณสักสี่ห้า

เพราะองค์เก่าเกษียณคนเก่าเกษียณไป ท่านก็ยังไม่รู้เรื่อง
เพราะหนังสือนี่
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเป็นคนออก

ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดถ้าเหตุ

ต้องคุยทำความเข้าใจกันก่อน
แต่เที่ยวนี้มาไม่ได้บอกเอาเพียงแต่เอามาไว้ให้เลย
หลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟังทั้งเรื่องย้อนหลังกับความคืบหน้านะครับแล้วก็เรื่องปัจจุบัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ที่ไปวันนี้ก็
ถามหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดไส
โอ้โหหลวงพ่อแบบสรุปเรื่องราวได้ฟังแบบเข้าใจง่ายเลย
หลวงพ่อบอกอ๋ออัตมาตอนหนุ่มเคยเป็นนักข่าว

เพราะฉะนั้นเข้าใจดีว่าสื่อมวลชนต้องมาทำหน้าที่

นะครับ นี่แหละฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ

ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนบอกว่าคือคนที่เขาเป็นเจ้าของห้อง

และชาวต่างชาติบ่นได้ยินเสียงระคังดังจากวัด
เจ้าของห้องก็เลยมาร้องเรียนเนี่ยนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะ

คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดคอนโดมิเนียมเป็นแบบที่พักอาศัยส่วนบุคคล
แล้วไปปล่อยให้เช่าเนี่ยเขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะถ้ามีชาวต่างชาติมาเช่าต้องแจ้งตรวจคนเข้าเมือง
ก็ไปตรวจสอบว่าถ้าไม่แจ้งคนปล่อยให้เช่ามีความผิดด้วยนะคะ

เอาล่ะคอนโดก็รับต่อไปแล้วกันเรื่องทางโลกนะ
ทางโลกก็รับกรรมกันต่อไปเอ้ยรับดำเนินการกันต่อไป
ค่ะหลายคอนโดเดี๋ยวนี้จะปล่อยให้คนเช่าอะไรแบบนี้ค่ะ